คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ประทึกในการช่วยเหลือชีวิตของเด็กชายวัยห้าขวบนะครับ
เพราะว่าลงไปเล่นน้ำในสระน้ำกับเพื่อนและปรากฏว่าจมน้ำจมท่า
มีคนงานได้ยินเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยกระโดดน้ำแล้วก็คว้าเด็กคนนั้นขึ้นมาไว้บนฝั่งได้
คุณผู้ชมไปดูช่วงที่เป็นวินาทีที่พลเมืองดีช่วยปั๊มหัวใจเด็กนะครับ

เด็กคนนี้คือกระอักน้ำออกมาแล้วก็อาเจียนรู้สึกตัวแล้วนะครับ

น้องตาต้าเด็กชายคนนี้วัยห้าขวบนะฮะ
คือน้องคนนี้ไปเล่นน้ำกับเพื่อนภายในสระน้ำของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา

เด็กคนอื่นก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แล้วฮะ
คนงานก่อสร้างบริเวณนั้นได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ
ก็เลยกระโดดน้ำลงไปนำร่างของเด็กขึ้นมาบนฝั่ง
เด็กนะตอนนั้นคุณร่างกายเริ่มเขียวคล้ำนะฮะ
น้ำลายฟูมปากนะครับแล้วก็แน่นิ่งไป
ทันใดนั้นเองนะฮะพลเมืองหญิงใส่เสื้อลายทางพาญาติเนี่ย
กำลังมาฝึกขับรถแถวนี้พอดีเลยคุณ
ก็พอรู้ว่ามีเด็กจมน้ำรีบมาช่วยเหลือทันทีครับ
ปั๊มหัวใจเด็กอยู่นานร่วม๑๐นาที
จนเด็กมีอาการตอบสนองกระอักน้ำออกมา
แล้วก็อาเจียนเริ่มรู้สึกตัวนะครับ
ท่ามกลางความโล่งใจของพ่อแม่ญาติพี่น้อง

รถพยาบาลจะมารับเด็กไปตรวจเช็ค

คลิปนี้ทางหลานสาวของพลเมืองดี
ก็บอกเล่าเรื่องราวขณะที่น้าของเธอ
ปั๊มหัวใจของเด็กจนรอดตายราวปฏิหารนะครับ
ที่บอกว่าปั๊มหัวใจเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะน้าของเธอเคยอบรมวิชาช่วยเหลือชีวิตมนุษย์
ที่ประเทศนอเวย์มาด้วยนะครับ

อาจจะต้องปรับอีกนิดนึงนะครับ

จุดปลอดภัยอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ก็นับว่าโชคดีที่เด็กฟื้นได้อย่างปลอดภัยนะครับ

โอ้โหไม่แน่นะนะครับ

ฝากไว้หน่อยเป็นอุทาหรณ์เตือนภัย
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จะดูแลบุตรหลานนะครับ